นี้เลือกตั้งเอ่ยรวมไปถึงบรรดาศิลปินดาราไปออกงานแฟนของแฟนคลับก็แห่กันซื้อดอกดาวเรืองตอนนี้ราราคาของดาวเรืองเนี่ยทะลุดอกละสองบาทไปแล้วนะจ๊ะ คุณ โอ้โหดาว เรือง
ดาวเรืองเนี่ยที่เราห้อยกันอยู่สองวันเนี่ยราคาแพงพุ่งไปเลยนะคะคุณ ตลาดสดเทศบาลหนึ่งเขตเทศบาลนครขอนแก่น ค่ะ
โอ้โหบอกเลย ดาวเรืองที่นี่เป็นที่นิยมที่ต้องการมากๆเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียงเลือกตั้ง อืม ใช่
ก็เลยทำให้มีการสั่งซื้อยอดการสั่งซื้อดาวเรืองเนี่ยเยอะเพราะว่าจะเอาไปทำพวงมาลัยแล้วพวงมาลัยคล้องคอนักการเมืองอันใหญ่นะคะคุณ
แล้วผมบอกให้มันหนักด้วย
เพราะว่าเราปวดคอไปสองวันเหมือนกัน เออ จริง
ริงแค่พวงเดียวก็น้ำหนักพอประมาณนะ
ใช่แล้วก็ใช้ดอกดาวเรืองเนี่ยเยอะมากนะคะ
ตอนนี้ยอดการขายดาวเรืองพุ่งสูงถึงวันละ
แล้วก็ยังไม่เพียงพอต่อการจำหน่ายอีกด้วยนะคุณครับ
ก่อนหน้านี้ดาวเรืองเนี่ยจะล้นตลาดเลยเยอะมาก
คือเราเห็นดาวเรืองที่ไหนมีทุกฤดู
ราคาเนี่ยก็เลยอยู่ที่หนึ่งร้อยดอกเนี่ยสามสิบบาท ค่ะ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ดอกละสองบาท
ขึ้นมาเยอะอยู่ ขึ้นมาเยอะนะคะคุณ
ลูกค้าที่มาซื้อนี่เขาบอกว่ามีหลากหลาย
มีทั้งซื้อแบบพวงซื้อแบบเป็นดอก
เอาไปร้อยพวงมาลัยเองก็มีเหมือนกันครับ
ไปคุยกับนี่พี่วิเชียนประสมพล
เป็นพ่อค้าขายดาวเรืองเขาบอกว่าช่วงนี้
ราคาดอกดาวเรืองนี่ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะเลย
อาจจะเพราะว่านี่แหละอย่างที่บอกอยู่ในช่วงของการเลือกตั้งนะ
แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลเชงเม้งด้วยนะ
หรือแม้แต่ศิลปินดาราไปแบบว่าเนี่ย
โชว์ตัวไปเล่นดนตรีไปออกงาน

เดี๋ยวนี้เขาก็ซื้อแบบอะไรแปลกน่ารัก
รักไปให้ศิลปินกันเยอะแยะนะคะ
บางคนก็ซื้อไปโปรยไปประดับ
ตกแต่งห่วงซุ้ยบรรพบุรุษช่วงเช้งเม้งอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันเป็นจังหวะเวลาที่ดี

ราคามันก็ปรับมันก็คืออุปสรรคอุปทาน
ถูกต้องเพราะจริงตลาดที่เขารับดาวเรืองเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ขายได้ทั้งปีแล้วยิ่งช่วงนี้ต้องการหนักเลย
เทศกาลเลยนะ เร่งปลูกกันแบบ ทุกที่ ใช่ไหม
แต่ก็เห็นเกษตรกรเขาปลูกขายกันอยู่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นลองดูถ้าใครมีทำเลมีพื้นที่
ลองปลูกดาวเรืองด้วยเหมือนกันเป็นโอกาสของเราด้วยค่ะ